มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขายืนรอตำรวจมานะครับอาการก็ตกอกตกใจพอสมควร
แล้วก็มีเพื่อนที่มาช่วยนะครับ ชายคนนี้ชื่อนายวรพลอายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ
เขาจะใส่เสื้อกล้ามสีดำเนี่ยนั่งคุยกับตำรวจเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาถูกขังอยู่ในห้องห้องหนึ่งของบ้าน
ต้องโทรศัพท์เรียกเพื่อนให้มาช่วยออกมานะครับเพื่อนเนี่ยต้องพังประตูบ้านเข้ามา
หลังจากช่วยเข้ามาจากห้องนั้นได้แล้วก็พยายามตามหาเจ้าของบ้านนะครับที่อยู่บนห้องนอนชั้นสอง
ปรากฏว่าข้าวของกระจัดกระจายหมดนะครับที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีหลอดบรรจุยาเสพติดและเข็มฉีดยาอยู่สองอัน
ส่วนในห้องนอนมีผู้ชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่กับพื้นบ้าน
สภาพไม่สวมเสื้อ แต่ว่าเอาเสื้อ มาสวมแทนกางเกง
มีเลือดออกปากไม่มีบาดแผลที่ตัวนะฮะ
ตรวจสอบแล้วพบว่าชื่อนายพงธนกรอุ่นทนอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
เพื่อนของ นายวรพลที่เขามาช่วยเนี่ยนะบอกว่า นายวรพลก็โทรมาหาเขาว่า
บอกว่าตอนนี้เขาอยู่บ้านของรุ่นพี่คนนึง อยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรี
เขาถูกรุ่นพี่มอมยาแล้วก็ขังไว้ในห้องไม่ให้เขาออกไปไหน
ให้มาช่วยเขาหน่อยเอาออกมาหน่อยนะ
เขามาถึงเขาก็ปรากฏว่าบ้านนี้มืดหมดนะ
ไฟเฟย์ไม่เปิดเลยนะครับเขาพาญาติมาด้วย
ก็ถี่ประตูบ้านเข้าไปขึ้นไปบนห้องพาเพื่อนออกมานะครับ
ก็ ตะโกนหาอีกคนนึงแต่ไม่ตอบไปดูอีกห้องหนึ่ง
ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ยฮะอ่าเดี๋ยวลองฟังผู้ที่เข้ามาช่วยหน่อยนะครับ
ว่า เขาว่ายังไงบ้างรวมทั้งตัวคนที่ถูกขังด้วยนะครับ
อ๋อฉีดตั้งแต่สิบโมงเช้าสองเข็มหรือฉีดเรื่อย ๆฉีดทีเดียวสองเข็ม ฉีดพร้อมเลยครับ ฉีดไปปุ๊บแล้วมันมันมันไม่ขึ้นประมาณนี้ ก็เลยฉีดต่อกันเลย ครับ ใช่ครับเป็นเพื่อนได้ประมาณเดือนนึงครับมันคู่ขากันธรรมดา เพราะว่าในโปรแกรมโฟเนต ไม่ขึ้น อ่าฉีดสองเข็มเลย อ๋อทั้งคู่เลย อ๋อ
นายวรพลที่ถูกขังเขาบอกว่ารู้จักกับผู้ตายมาเดือนหนึ่ง
เมื่อคืนนี้นัดเจอกันครั้งแรกนะมาเจอกันตั้งแต่เมื่อวานตอนเก้าโมงเช้านะครับ
มาถึงที่บ้านหลังนี้ผู้ตายก็ฉีดยาไอซ์ให้เขาเลยสองเข็ม
ก็ฉีดกันทั้งคู่นะครับอยู่ดีผู้ตายก็คลุมคลั่งทำลายข้าวของในบ้าน
แล้ว เอาไม้ไปตีคัทเอาท์ไฟในบ้านเนี่ยจนพังเนี่ย ที่กล้องอ่าที่ไฟมันดับเลยพวกนี้ ค่ะ
เพราะว่าคัทเอาท์ไฟมันพังหมดเลยเพราะผู้ตายคิดว่านั่นคือกล้องวงจรปิด
เมาหลอนไง หลอนหมดเลยแล้วก็จับเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยนะ
ขังไว้ในห้องเพราะไม่อยากให้หนีไปไหนค่ะแล้วเขาก็ไม่รู้อะไรล่ะ
ส่วนตัวเองก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอาจจะช็อกเชิกยาเสพติดที่ฉีดเข้าไป
พอรุ่นน้องเขาหนีออกมาได้ก็มาพบว่าเสียชีวิตแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปสอบปากคำ บุคคลต่างที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะได้สรุปสำนวนคดี